ลูกคนไหนขี้อายหรืออยากบอกรักพ่อผ่านทางออนไลน์ก็ทำได้ง่ายๆค่ะ อาจจะเริ่มต้นจากการแต่งรูปภาพพร้อมข้อความบอกรักพ่อผ่านทางแอปพลิเคชันแต่งรูป อย่างเช่น Aris ที่มีฟิลเตอร์ให้เลือกหลากหลายแบบ
พร้อมด้วยกรอบรูปตกแต่งหลากหลายสไตล์ รวมถึงใส่ข้อความบอกรักที่มีแบบตัวอักษรให้เลือกหลากหลายแบบพร้อมสีสันตกแต่งข้อความ
จากนั้นก็ส่งต่อให้คุณพ่อผ่านทางไลน์หรือโซเชียลมีเดียอื่นก็ได้ทันทีค่ะ
หรือใครอยากเพิ่มลูกเล่นในการบอกรักพ่อยิ่งขึ้นไปอีก การทำสไลด์วิดีโอให้คุณพ่อก็ทำได้ไม่ยากค่ะ อย่างแอปพลิเคชัน Replay ซึ่งสามารถสร้างสไลด์วิดีโอจากภาพนิ่ง ส่งต่อให้คุณพ่อ ด้วยฟีเจอร์การปรับแต่งสไตล์การแสดงผลภาพวิดีโอให้เลือกหลากหลายแบบ การใส่ข้อความน่ารักน่ารัก เลือกเพลงเพราะๆซึ้งๆ เพียงเท่านี้ก็แชร์ต่อให้คุณพ่อได้เลยค่ะ
ส่วนใครอยากพาคุณพ่อไปทานอาหารนอกบ้านแต่ไม่รู้จะไปที่ไหนดี
วงในถือเป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันค้นหาร้านอาหารในระแวกใกล้เคียงกับตำแหน่งที่เราอยู่
พร้อมแสดงข้อมูลรายละเอียดของร้านนั้นๆ ที่มีทั้งรูปภาพ รีวิว เพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนพาคุณพ่อไปทานค่ะ
หรือใครอยากใช้เวลาอยู่บ้านกับคุณพ่อก็หาหนังสือดีๆสักเล่มผ่านทางอีบุ๊กหรือดูภาพยนตร์โดนๆสักเรื่องก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ
รวมถึงแอปพลิเคชันดูหนังอย่าง Prime Time ก็จัดหมวดหมู่ภาพยนตร์สำหรับวันพ่อมาให้ชมกันค่ะ
สำหรับวันพ่อปีนี้ใครที่ติดงานติดภารกิจไม่สามารถอยู่ด้วยกันกับคุณพ่อได้
การวิดีโอคอลก็ถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ที่จะเชื่อมระยะทางที่ห่างไกลให้ใกล้กัน
และก็ช่วยคลายความคิดถึงที่มีให้กันได้ด้วยค่ะ ว่าแล้วไอซ์ก็ขอตัวไปวิดีโอคอลคุยกับคุณพ่อก่อนนะคะ
เทคโนโลยีจะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่สร้างความประทับใจให้กับวันพ่อแบบนี้
แต่สิ่งสำคัญที่ไม่ควรละเลยก็คือการดูแลเอาใจใส่ เช่นเช่นคุณพ่อที่คอยมอบความรักความห่วงใยให้เราเสมอมาค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน